นะคะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่งบาทต่อฟองนะคะ

ปลากระพงขาววันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วยสามร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

และหอยแคลง สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม